ส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีแม่ชีท่านหนึ่งนะคะ
ได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อสำนักงานพระพุทธศาสนา

เมื่อวานนี้บอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบ
เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีหน่อย

ที่จำวัดอยู่ด้วยกันในพื้นที่กรุงเทพ
ตอนนั้นพระรูปนี้ยังมีสถานะเป็นพระลูกวัดอยู่เลย

เมื่อวานี้นอกจากร้องเรียน

แล้วตอนบ่ายไปแจ้งความด้วย
ที่สถานีตำรวจภูทรพุทธมณฑลที่เข้าไปแจ้งความ
เพราะว่าทางวัดมีการเอาประกาศไปติดรอบวัดเลย
บอกหลังจากนี้ไปห้ามรับแม่ชีเข้ามา
อาศัยอยู่ในวัดและมีการระบุชื่อแม่ชีรูปนี้

ก็เลยบอกว่าเนี่ยทำให้ตัวเองเสียหายแจ้งความเลยดีกว่า
แม่ชีพร้อมคณะเมื่อวานนี้เดินทางไปที่
สถานีตำรวจภูทรพุทธมณฑลนะคะไปดำเนินคดี
ต่อเจ้าอาวาสวัดดัง
ซึ่งเป็นการเปิดเผยที่ได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิด
ก็เพราะว่าไปเห็นหนังสือจากวัดเขาสุกิม
ลงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง
ห้ามรับแม่ชีเข้ามาอาศัยในวัด
และในประกาศนั้นมีการระบุชื่อของแม่ชีด้วย
แล้วยังเอาประกาศนี้ไปติดไว้ทั่ววัดอีกด้วย
ซึ่งมองว่าทำให้ตัวเองเสียชื่อเป็นอย่างมาก
โดยที่แม่ชีไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
และเพิ่งที่จะไปร้องเรียนมา
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใดค่ะ
ฟังเสียงแม่ชีค่ะ ตอนนี้ที่กลับมาร้องอีกเพราะว่ามีคำสั่งวัดเขาสุกิมที่ ยี่สิบทับสองห้าห้าเก้า เรื่องห้ามรับแม่ชีเข้า
มาพักอาศัยในวัดหรือไม่ให้เข้าวัดเลย ที่วัดเขาสุกิมเนี่ยซึ่งดิฉันเนี่ยในวัดเขาสุกิมเนี่ยนะคะดิฉันไม่ได้มีความผิดอะไรเลยวันที่เขาออกคำสั่งเนี่ยดิฉันไม่ได้เข้าไปในวัดนะคะ ไม่ได้เข้าไปในวัดเลย
เนี่ยเป็นคำสั่งที่โดยมิชอบตามกฎหมายด้วยนะคะ

เขาเป็นรักษาการดิฉันก็ไม่ได้รู้
เขาเป็นเจ้าอาวาสดิฉันก็ยังไม่ทราบเลย

เป็นเจ้าอาวาสที่มารังแก่ผู้หญิงเนี่ยค่ะ

ชีเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมออกมาด้วยนะคะ

แต่ว่าเริ่มร้องเรียนตั้งแต่ปี สองพัน
ร้องเรียนมาตลอดแต่ไม่เคยมีหน่วยงานไหนเลย

หรือให้เอาเอกสารข้อมูลไปให้เพิ่มเติม
และไม่มีการตัดสินจากคณะสงฆ์จากกรณีนี้ด้วย
มองว่าเป็นการไม่ให้ความเป็นธรรมนะคะ
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมในตอนนี้
และขอเอาเรื่องเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมให้ถึงที่สุดค่ะ
มีคำถามนะว่าเอ๊ะทำไมแม่ชีถึงเพิ่งมาร้องเรียนตอนนี้

แม่ชีบอกว่าก็เรื่องเพิ่งเกิดขึ้น
หมายถึงว่าเรื่องที่เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเนี่ย
ไปเอาป้ายติดประกาศไปให้แม่ชีเข้าวัด

แล้วก็ไม่ได้เพิ่งมาร้องเรียนช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเนี่ยนะคะ
คือร้องมาตั้งแต่สี่แปดแต่ไม่เคยไม่เคยถูกเรียกไป พูด คุย ไม่ คืบค่ะ